เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
เหตุฆ่ายกครัวพ่อแม่แล้วก็ลูกตายสามศพ

แล้วลงพื้นที่ไปบ้านจุดเกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยว
ชั้นเดียวรัวรอบขอบชิดแบบนี้
ไปตรวจสอบสภาพศพไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปนะคะ
ตำรวจเข้าไปกู้ภัยเข้าไปแล้วก็คุณหมอเข้าไป
ไปตรวจสอบสภาพศพคุณคะทั้งสามศพเนี่ยคือแยกกันอยู่
แต่มีสิ่งที่เหมือนกันคือทั้งสามศพถูกยิงด้วยอาวุธปืน
ตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ทราบว่าอันนี้เป็นการฆ่ากันเองภายในบ้าน
หรือเป็นเหตุฆาตกรรมมีคนมาทำร้ายร่างกาย
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ไปเก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติม
แต่ยังไม่สรุปเรื่องของสำนวนคดีค่ะ
คือช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสภบ้านดู่
เขาได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนถูกฆ่าตายยกครัวสามศพ
ที่บ้านเลขที่ สามร้อยเจ็ด หมู่ที่สาม ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะคะ
หลังเกิดเหตุแล้วตำรวจคุณหมอกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ศพแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปพบอยู่ที่บริเวณห้องรับแขก
ชื่อว่านายอุดมกิมศรีอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของบ้าน
ภายในห้องนอนพบศพที่สองเป็นเมียของนายอุดม
ชื่อว่านางนัชชาอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ส่วนลูกสาวชื่อว่านางสาววรรสอายุห้าสิบเจ็ดขออภัยค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปี
เสียชีวิตบนเตียงนอนภายในห้องนอนของตนเอง
พบว่าทั้งสามศพคือสภาพขึ้นอืดและ
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน
ทุกศพพบว่าถูกยิงเข้าที่ศีรษะเหมือนกันหมดเลย
ตำรวจไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปภายในบ้านจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรออกมา
พยายามที่จะให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
นำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

เพื่อนบ้านก็คือนางสาวทิพพวันมโนเรือง
เล่าบอกว่าผู้เสียชีวิตศพแรกก็คือนายอุดมเนี่ย
ทำงานอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านดู่
ส่วนภรรยาของนายอุดมทำงานอยู่ที่เทศบาลตำบลแม่ลาว
ลูกสาวเพิ่งได้งานที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ทั้งสามศพเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านทุกคน
ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครที่ผ่านมา ชอบทำบุญตักบาท
ก่อนเกิดเหตุกลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คุณทิพวันบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดซ้อน
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไร
หลังจากได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดซ้อน
ก็ไม่เคยเจอกับทั้งสามคนอีกเลย
เราไปพูดคุยกับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านดู่
ก็คือนายพัฒนภงโพเกตบอกว่า
ว่ามีข่าวเป็นการทะเลาะกันเองภายในบ้านก็คือพ่อแม่ลูก
แล้วก็ฆ่ากันเองนั้นเขาบอกว่าไม่น่าจะใช่นะเพราะ คุณพัฒนพงศ์บอกว่ารู้จักกับครอบครัวนี้เป็นอย่าง
ทุกคนเป็นคนดีมีคุณธรรม ตนเชื่อว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะมีคนร้ายไปฆ่าทั้งสามคนค่ะ

ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุฆ่ากันตายในครอบครัว
หรือถูกฆาตกรรมเดี๋ยวรอตำรวจทำงานอีกสักพักหนึ่งนะคะ
ทีนี้มีรายงานข่าวน่าสนใจบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาเกิดเหตุสลดเนี่ย
มีผู้ชายซึ่งก็เป็นคนมีฐานะมาติดพันธุ์ลูกสาวของครอบครัวนี้
มีการไปมาหาสู่เป็นประจำกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่หลังเกิดเหตุปรากฏว่าผู้ชายคนนี้หายไปเลย
แต่เอาล่ะเราก็ไม่อยากปรับรำนะคะเดี๋ยวรอการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ